คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะที่มันเกิดขึ้นจากโพสต์โพสต์หนึ่งในโลกออนไลน์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ที่บอกว่าได้รับเงินช่วยเหลือจากการประสบภัยน้ำท่วมที่ยโสธรจากคุณบินบรรลือฤทธิ์
แล้วก็ทีมงานมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ยห้าพันบาท
คือคุณบินเอาเงินไปแจกวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ห้าพัน บาทให้กับทุกครัวเรือน
แต่นี่ค่ะได้แค่ได้จริงแค่พันเดียวอีกสี่พันเสียไปไหน
คือเขาบอกว่ามีคนมาตามหักหัวคิวทีหลังบอกว่าขอเก็บสี่พันคืนนะ
เอาไปเป็นค่าอาหารค่าที่พักให้กับคุณบินและทีมงาน
ที่คุณบินประกาศรับบริจาคทีแรกตั้งใจจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบล ใช่
ได้หลายร้อยล้าน ทีนี้ก็เลยไปหลายพื้นที่ที่เขาเดือดร้อน ใช่
คนละห้าพันคนละห้าพันเหมือนกันแต่คนนี้บอกถูกหักสี่ใช่ค่ะ
ใช่ ยี่สิบ ตุลาคมพอไปแจกที่ยโสธรแล้วก็เกิดโพสต์นี้ขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณบินบรรลือฤทธิ์พร้อมกับทีมงานมูลนิธิ
แจ้งความเอาผิดคนที่แอบอ้างว่าเป็นทีมงานของคุณบิน
แล้วก็มูลนิธิร่วมกับตันยูไปหักหัวคิวชาวบ้านค่ะ
คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงคุณบินที่พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อย

แต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันบางคนรับรองมาว่าน้ำท่วมแล้วมารับเงิน
ตรงนี้ผมไม่สบายใจและผมรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก
และอีกอย่างคือมีการแอบอ้างว่าทีมงานของผมบางคนไปขอเงินคืน
เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเช่าโรงแรมค่าอาหารค่าใช้ส่วนตรงส่วนตัว
อันนี้ผมรู้สึกว่าเลวบัดซบมากนะครับที่เป็นความคิดอย่างนั้น
ผมไม่รู้เป็นใครนะครับแต่ผมรู้สึกผมโกรธแล้วผมไม่พอใจเป็นอย่างมาก
และอยากที่จะให้ผู้ที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จริงแล้วรับไปเลย
ผมไม่มีการมาเสียดายหรือว่าเพราะเป็นเงินของพี่น้องประชาชน
ผมมองท่านอย่างแต่บางคนคิดชั่วครับน้ำไม่ท่วม
ผู้นำชุมชนบางคนบอกไม่รู้เรื่องอ้าวไปเอาที่อื่นมาเซ็นรับรอง
ทีนี้คือผู้เสียหายจากกรณีนี้ที่มีคนไปหักหัวคิวสี่พัน
คุณบินบอกว่ามีหลายสิบคนเหมือนกันนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงหนึ่งในผู้เสียหาย
ที่มีคนมาแอบอ้างบอกว่าเป็นทีมงานคุณบิน

แต่เงื่อนไขคือต้องคืนเงินเขาค่ะ
เงินตั้งสี่พันแต่ว่าตอนกลางเว้นน่ะไปหาแม่เขาน่ะวางซี่แม่ขอเสียวเจ้าไปเอาเงิน แต่ว่าเจ้าได้ออกมาแล้วน่ะเจ้า
พันกับของแต่ว่าเจ้าไม่ข่อยสี่พัน ของกับเงินพันหนึ่งจะเอาไปณตอนไปหาตอนแรกนะหนูเขาเมื่อไปเหตุงานแล้วแม่เขาบอกว่าฮะ บอกว่าจังไหน ตอนนี้ผู้ใดบอก บอกว่า เอาเอาเงินสี่พันมาเนี่ย แพทย์ แพทย์แพทย์เป็นคนว่า
เนี่ยโอ้โหทวงกันแบบนี้เลยค่ะ
พอได้เงินมาปุ๊บตกเย็นมีคนทวงเงินเลย
บอกว่าโอ้โหทวงสี่พันเลยเหรอมันเยอะไปไหม

แล้วพอมันมีข่าวออกไปใช่ไหม

ปรากฏว่ามีคนใกล้ชิดของผู้นำท้องที่

เออเอางี้เดี๋ยวคืนเงินให้ครบห้าพันบาทเลย

ไม่ได้มีการหักหัวคิวอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ

สุดท้ายได้เงินจริงก็แค่พันเดียวเองค่ะ เอาขึ้นก็ให้เขาขึ้นไปเลยเนาะ ก็เอาให้ขึ้นนั่นแหละ เราเขาเอาขึ้นในห้องพันหนึ่งบอก ขึ้นพันหนึ่ง เอาขึ้นพันหนึ่งค่าสินน้ำใจ แม่
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามพันธุ์ตำรวจเอก
ปณิธานยามานนท์ผู้กำกับสพเมืองยะ

แล้วก็จะเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบสวน

ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดอะไรได้มากกว่านี้
เพราะต้องรอสอบสวนก่อนค่ะ
ถ้าพูดถึงการบริจาคแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือของคุณบินบรรลือฤทธิ์กับทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอก ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ยเอาเงินไปมอบที่ยโสธรช่วยเหลือประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาท
อำเภอเมืองยะโสธรมอบไป สิบสามจุดห้า ล้านบาทแล้ว
อำเภอป่าติ้วมอบไปแล้ว หกจุดห้า ล้านบาท
อำเภอมหาชนะชัยมอบไปแล้วเก้าล้านบาท
ใครที่โดนถูกสวมรอยเรียกหักหัวคิวต่างนานาตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจน
แต่เดี๋ยวคืนนี้คุณบินกับทีมงานจะเดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองยะโสธร

ใครที่ได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทจากคุณบีและทีมงานเนี่ย
ไม่มีการหักหัวคิวอะไรใดทั้งนั้น
ทุกคนจะต้องได้ครัวเรือนละห้าพันเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถ้ามีใครมาแอบอ้างให้รู้ไว้เลยว่าอันนี้มิจฉาชีพ

พวกนี้นะจะมาบอกคืนงงคืนเงินอะไรจะขอจบเนี่ยอย่าไปยอม
แล้วมีประเด็นเรื่องที่บอกว่ามาแอบอ้างคนที่ไม่ได้ประสบภัยจริง
ก็เอาผู้นำมาเซ็นแล้วก็รับเงินไปแทน
ส่วนคนประสบภัยจริงก็ไม่ได้ลงชื่อ